ข่าวเย็นไทยรัฐค่ะพาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์
ซึ่งร้านทองก็ต้องระมัดระวังค่ะเพราะว่า
เกิดขึ้นทุกยุคทุกสมัยจริงแล้ว
ครั้งนี้เนี่ยนะคะมาในอีกรูปแบบหนึ่งเลยเพราะว่า
คนที่มาก่อเหตุชิงทรัพย์ร้านทอง
ครั้งนี้เนี่ยดูเป็นลูกค้าลูกค้า อืม ไม่คือ
ดูไม่เหมือนคนร้ายด้วยแล้วก็ไม่ปกปิด
มีเสื้อคลุมไม่มีหมวกกันน็อกไม่มีอะไรเลย
มีฟอร์แมทเลยคือมาเหมือนคนจะมาซื้อทองเลยนะคะ นี่แหละค่ะครับ
อันนี้คือกล้องวงจรปิดของห้างทองเยาวราชกรุงเทพนะคะที่โลตัสบางกะดี
อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี ดูผู้ชายคนนี้ค่ะแต่งตัวดี
ผิวขาวใส่แว่นสวมเสื้อยืดคอปกมาเป็นลูกค้าเลยค่ะ
ขอดูสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักห้าบาทราคาก็อยู่ที่ประมาณแสนห้านะคะ
แล้วทำท่าคิดเหมือนกับแบบกำลังจะตัดสินใจซื้อแต่เขาไม่ได้ตัดสินใจซื้อค่ะ
เขาตัดสินใจวิ่งค่ะวิ่งไปทางประตูหน้าห้าง
ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปทางถนนติวานนท์แหม่นี่ค่ะ
คือถ้าเราเป็นคนขายเราก็ไม่ทันระวังอะเพราะดูแบบเหมือนกับคิดว่าเออ
ตัดสินใจเอาดีไม่เอาดีนะคะเนี่ยค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อสิบเอ็ดโมงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะตำรวจเนี่ยนะคะ
ตรวจสอบเบื้องต้นมาคนเดียวค่ะคนร้ายคนนี้แล้วอาศัยจังหวะที่
คือสายตรวจเนี่ยเขาเพิ่งเข้ามาตรวจแล้วออกไปไม่ถึงห้านาที
ก็คืออีกนานกว่าจะกลับมา พอสายตรวจออกไปไม่ได้ไม่นาน ครับ
เข้ามาเลยค่ะแสดงว่ามีการเฝ้าดูอยู่แล้วนะคะ
พนักงานร้านทองบอกว่าคนร้ายพูดสำเนียงภาคกลางและพูดจาสุภาพด้วยนะคะ
พนักงานร้านทองอีกร้านหนึ่งที่อยู่ติดกันกับร้านนี้ค่ะ
เล่าบอกว่าก่อนที่จะมาร้านนี้เนี่ยไปร้านเขามาแล้ว
แล้วทำทีขอดูกำไรข้อเท้าเด็กตอนนั้นเอ่อ
กำไรข้อเท้าเด็กน้ำหนักสองสลึงก็ขอถ่ายรูปไปด้วย ฮะ
ไม่ถึงห้านาทีย้อนกลับมาขอดูกำไรข้อมือเด็กสองสลึงอีกแต่
ท่าทีลักษณะเหมือนกับลังเลคนขายก็เลยบอกว่า
ไปดูราคาร้านอื่นก่อนก็ได้นะ เนี่ยค่ะ ครับ
เขาก็เลยออกจากร้านไป มารู้อีกทีนึงเนี่ยค่ะ
ชิงทรัพย์ร้านทองข้างแล้วค่ะ
แล้วพอรอบสองเขามาเขาก็เดินเข้ามาหน้าร้านเลย
ผมขอดูอีกรอบครับแล้วก็เลยบอกว่าจะดูแบบไหนเขาบอกว่า

แต่จริงผมอยากได้เป็นข้อมือ ในน้ำหนักสองสลึง
พี่ก็ลองดูตรวจสอบราคาหลายร้านดูนะคะเพราะว่าราคาแต่ละร้านไม่เท่ากัน
วันนี้ทองก็ลงเขาก็อ๋อครับได้ครับแล้วเขา
ก็เปิดเหมือนเปิดหาอะไรเขานี่แหละแล้วเขาก็พร้อมจะรูดอะ
เขาเหมือนมือเขาจะสั่นหน่อยตอนเขาเปิดอะค่ะแล้วเขาก็จะแบบถอยเหมือนก็มองซ้าย

ก็เดินออกไปเลยพอไม่ถึงห้านาทีก็หนูก็มารู้ว่าเขาไปเอาร้านข้าง
เนี่ยค่ะตำรวจก็ต้องไล่เช็คกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนีนะคะ
แล้วก็มันก็จะมีร่องรอยลายนิ้วมือของคนร้ายนะคะตรงนี้ก็จะเป็นแนวทางในการดำเนินคดี
เอาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ ครับ